หึงสลดมีดปักอกคู่ขาคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ผู้ชายสองคนเขาเป็นแฟนกัน แล้วปรากฏว่าทะเลาะกันฆ่ากันตาย ครับ
เอามีดแทงทีนี้เขานอนกับศพนะคือเอาที่นอนห่อเอาผ้าขนหนูห่อ
นอนกับศพสองคืนพอเริ่มมีกลิ่นย้ายจากชั้นสองอะ
ขึ้นไปบนที่โล่งชั้นสี่แล้วกลิ่นมันอึ๊บมากค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้ตำรวจที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
เข้าไปตรวจสอบในบ้านที่ซอยกสิกรทุ่งสร้างอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งว่าเจอศพคนตายอยู่ที่ชั้นพื้นที่เปิดโล่งข้างบนน่ะชั้นสี่
แล้วก็ไปเจอศพของผู้ชายลักษณะศพนะคุณคิงคุณขวัญ
คือโดนห่อด้วยที่นอนโดนห่อด้วยผ้าขนหนูเนี่ยอย่างนี้
แล้วก็เอาผ้าใบคลุมคือมันเหม็นไปทั้งชั้นแล้วอะค่ะ
สภาพศพคือเปิดออกมาดูนี่นะมีแผลโดนแทงที่อกซ้ายด้วยนะคุณ
ที่ท้องที่แขนเสียชีวิตมาน่าจะ สามถึงสี่ วันแล้วอะค่ะ
ตำรวจก็ไปถามเจ้าของบ้านก็รู้ว่าอ๋อคนตายเนี่ยคงจะรู้จักคนในบ้านนี้แหละ
คนในบ้านคือนายชนะกรหวันเสนาอายุยี่สิบสี่ปีตำรวจไปเลยนะ
เพราะว่าตัวนายชนะกรก็อยู่ในบ้านหลังนี้ไง
ขึ้นไปที่ชั้นสองเป็นห้องอยู่ใกล้กับบันไดทางขึ้นชั้นสามเนี่ย
ก๊อกก๊อกก๊อกดูจังหวะนี้ค่ะ
นี่แหละคุณหึงสลดมีดปักอกคู่ขาที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ย
ตอนที่คุมตัวนายชนะกรได้นะ
เขาบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนลงมือฆ่านายบุญมีจริง

ใช่เขายอมรับค่ะตำรวจก็ค้นตัวเขา ค้นห้องเขาด้วยนะคะครับ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทางด้านผู้กำกับสพเมืองขอนแก่น

ท่านบอกว่าตัวนายชนะกรผู้ก่อเหตุแล้วก็นายบุญมีคนตายเนี่ย
คบกันมาระยะหนึ่งนะเมื่อสิบสี่สิงหาเนี่ย
ตัวนายบุญมีก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาชนะกรที่บ้านแล้วทะเลาะกันไง
เรื่องอะไรล่ะหึงหวงนี่แหละค่ะจังหวะนั้นน่ะ
นายบุญมีชี้หน้านายชนะกรนายชนะกรก็ไม่พอใจสิ
พอทะเลาะกันปั๊บนายชนะกรเอามีดปลายแหลมจึกจึก
แทงไปสามทีเข้าแขนขวาเข้าอกซ้ายแล้ว
มีดคาอยู่ที่อกซ้ายอะ จังหวะนั้นเนี่ยนายบุญมีก็เสียชีวิตนะคะ ครับ
แล้วเอาผ้าขนหนูเอาที่นอนห่อไว้นอนกับศพสองวันสองคืน
ศพเริ่มมีกลิ่นถึงเอาไปไว้ที่ชั้นสี่ค่ะ
เขาบอกว่าที่ชั้นบนคนในบ้านไม่ค่อยจะขึ้นไปคุณเห็นไหม
พวกรอยเลือดต่างที่มันกระเด็นไปติดอยู่ข้างฝานะคะ
แล้วคิดดูสินี่ตัวนายชนะกรคนที่ก่อเหตุฆ่าคนเนี่ย
ก็ยังอยู่ในบ้านนี้แบบปกติเลยอะ
พี่ชายพี่สาวคนที่อยู่ร่วมบ้านด้วยกันได้กลิ่นเหม็น
พอขึ้นไปดูที่ชั้นสี่เจอศพแบบนี้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ดูประวัตินายชนะกรหน่อยเขาเคยโดนจับคดียาเสพติดหลายรอบแล้วนะ
แต่นี่ค่ะตำรวจก็ต้องคุมตัวเขาไปสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโอ้ยฆ่า
แล้วก็เอาศพหมกอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าสำหรับผู้ตายแล้วก็คนที่ก่อเหตุ
คือก่อนหน้านี้เขาก็รู้จักกันจากทางโลกโซเชียลนะครับ
โดยผู้ตายเนี่ยนะฮะเป็นคนนครศรีธรรมราช
เป็นรายเดอร์ส่งอาหารที่ขอนแก่น
แล้วรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กประมาณสักปีเศษฮะ

ก่อนหน้านี้เขาเคยมีเรื่องระหองระแหงเป็นคดีความกันด้วยนะครับ

เพราะว่าคนก่อเหตุยืมมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไป
แล้วฟ้องร้องกันคดียักยอกทรัพย์
ไก่เกลี่ยที่ชั้นศาลครับแล้วก็ยอมความ

สารต่อครับก็ยังคงติดต่อหากันอยู่เรื่อย
จนกระทั่งผู้ตายมาหาคนก่อเหตุถึงบ้านพัก
และล่าสุดเนี่ยเขาให้การเพิ่มเติม

นี่ไงพอพยายามลวนลามเนี่ย
ตัวชายากรชายากรก็เลยโมโหแล้วทะเลาะกัน
แล้วถึงคว้ามีดมามาปักอกฝั่งนายบุญมี
ทีนี้พอรับสารภาพแล้วเนี่ยนะ
ตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แน่นอนค่ะก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป